มีสองพรรคในแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลออกมาแสดงจุดยืนครับว่าถ้าเกิด
ก้าวไกลต้องออกไปเป็นฝ่ายค้านก็พร้อมจะตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ
ถอยคนละก้าวเพื่อสามารถจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยให้ได้ครับ
ไทยสร้างไทยเขามีการแสดงจุดยืนห้าข้อ
ครับหนึ่งเคารพเสียงและเจตนารมณ์ของประชาชน
ขอบคุณและชื่นชมความเสียสละของก้าวไกลและเพื่อไทย
ที่เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลแม้จะเจออุปสรรคบ้าง
นะครับสามขอให้แกนนำจัดตั้งรัฐบาลและพรรคร่วมหาทางออก
ร่วมกันด้วยความจริงใจและเสียสละยอมถอยคนละก้าวเพื่อประเทศชาตินำไปสู่ทางออก
มั่นจุดยืนรักษาสถาบัญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และสนับสนุนการสร้างประชาธิปไตยถาวรไม่หนุนการสืบทอดอำนาจ
และไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และเห็นว่ารากเง่าของปัญหาเกิดจากรัฐธรรมนุนปี หกสิบ
ยอมรับว่าบ้านเมืองต้องการรัฐบาลและปัญหาของประชาชนรอไม่ได้
พรรคเป็นธรรมไม่เสียดายแม้อาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาล
แต่ขอยืนหยัดเคียงข้างประชาชนก้าวไกลไปไหนเราไปด้วย
มีการโพสต์บทความสัมภาษณ์ของนายกัณวีสืบแสงเลขาธิการพรรค
ที่ยืนยันว่าแปดพักร่วมยังจับมือกันเหนียวแน่น
อันนี้ก็เป็นท่าทีอีกสองพักที่ออกมาล่าสุดเลย
นี่ถ้าเราดูทุกพรรคที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ จัดตั้งรัฐบาลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อ่า
เหมือนกับว่าทุกพักจะออกมาแสดงจุดยืนของตัวเองครบหมดแล้วนะคะ
ก็เหลือแต่เพื่อไทยเท่านั้นแหละค่ะที่ตอนนี้เนี่ยจุดยืนของเพื่อไทยคืออะไรก็ต้องรอฟัง